เอกฉันท์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดต่อศูนย์ นะครับพรรคก้าวไกลขับสสปูอัด สะอื้นรับคำตัดสิน ค่ะ
เขาพูดเอาไว้ว่า มันก็เหมาะสมแล้วครับที่ผมถูกพัก ขับออกมาครับ
ครั้งนี้เป็นที่ตัวบุคคลครับ ไม่ใช่พรรค
เพราะฉะนั้นอย่าถือโทษกับพักเลยครับ
ขอให้ถือโทษที่ปูอัดทั้งหมดโทษในครั้งนี้คือผมคนเดียว
ไม่ใช่พรรคก้าวไกล ทำให้พรรคก้าวไกล
ขาดความเชื่อมั่นและศรัทธากับประชาชนหลายคนมากขนาดนี้อะค่ะ เป็นความผิดของผมเองทั้งหมดนะครับ
ไม่ใช่พรรคเลย มันก็เหมาะสมแล้วครับที่ผมจะถูกพรรคขับออกมาครับ
ปูอัด นะครับชัยยามพวานมั่นเพียรจิตสสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลเขาหันไปปาดน้ำตาอยู่หลายครั้ง
ระหว่างที่เขาเปิดใจนะครับหลังจากได้ทราบมติของพรรคที่ขับตัวเขาออก
โดยสมาชิกพรรคลงความเห็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เสียงต่อศูนย์จากผู้เข้าประชุมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนครับ
ชัยธวัฒน์ตุลาธนครับชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพักเก้าไกลนะครับ
บอกเหตุผลที่ต้องขับปูอัดออกให้พ้นจากพรรคเพราะมีพฤติกรรมไม่ได้แสดงความรับผิดชอบและ ขอโทษอย่างจริงใจอืม
และยังนำข้อมูลของผู้เสียหายไปเปิดเผยต่อสาธารณะอีกเพื่อแก้ข้อกล่าวหาให้กับตัวเอง
พักจึงมีมติเป็นเอกฉันแบบนี้นะครับ
หลังจากทราบมติพักครับมาดูปฏิกิริยาของคนนี้
นายสุภาพ บุรณสินเขาเป็นใคร เขาเป็นผู้ช่วยของปูอัดครับ
เป็นผู้ช่วยสอสอนะครับใช้กันไกลฮะ กันไกลตัดอะไรอะน่ะตัดใหญ่เลย
มันเป็นป้ายหาเสียงครับ แต่ตัดเฉพาะโลโก้พักฮะ ตัดโลโก้พักออกทิ้งไป
เหลือไว้แต่รูปของสสปูอัดของเขา เขาพูด อยู่ ประโยคนึง พูดอยู่สั้น อืม
บอกว่าก็ทำงานกับสสปูอัดมานานกว่าสามปี
แล้วรู้จัก รู้จักทั้งสามคน รู้จักผู้เสียหายทั้งสามคน
เขาไม่เชื่อว่าสสปูอัดจะมีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหาครับคุณผู้ชมครับ